รออยู่แล้ว ครับรออยู่แล้วครับสวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้วันนี้ทอล์กชิวๆเราเรื่องอะไรทำไมยิ้ม

สวัสดีคุณอาดำรงพุตาน
พี่ตุ๊กอ่าสวัสดีพี่ก๊อฟด้วย ติดตามรายการมาตลอดเลย
ชอบเวลาแบบพูดคุยหยอกล้อกันสนุกดีเป็นกันเอง
อยากปรึกษาพี่ๆทั้งสามคน

เวลาเห็นเพื่อนๆผู้ชายพูดถึงบรรดาเมียเมียเขา
ครับ เหมือนแบบนินทาเมียให้ฟังอะไรอย่างนี้อ่า
เขารู้สึกว่ามันแบบดูแล้วมันไม่มีความสุขเลย
เหมือนแบบเอ๊ะทำไมแบบแฟนแบบคนเราคบกันมันต้องมีข้อตำหนิด้วย
ทำให้หนูเองเนี่ยไม่อยากมีแฟน
เลยมีข้อสงสัยว่าจริงๆแล้วภรรยาตามตำราในโบราณเนี่ยนะคะ
ที่เป็นสิ่งการันตีว่าผู้หญิงคนนี้ดี
คืออะไรอ๋อไม่อยากโดนนินทาผู้หญิง ดีๆตามโบราณคืออะไร อืม เอา
โบราณแท้เลยไหม โบราณ แท้ เก่า แก่เลยเนี่ยก็คือตำราที่ น่าจะเอา โบราณ แท้เลย ครับ ครับ
เรียกว่ากามสูตรหรือกามสูตา ของอินเดียเก่าแก่ ในตำรากามสูตรอืม
หรือกามาสูตราเนี่ยมันจะว่าด้วยเรื่อง ของวิถีชีวิตของ
ครอบครัวโดยเฉพาะการเป็นภรรยาในในมิติของกามาสูตรหรือตำรากามาสูตร
มัดใจสามีอย่างนี้ป่ะประมาณอย่างนี้นะ

แต่ตามตำราอินเดียกามสูตรเขานะฮะ ครับ
ข้อหนึ่งตุ๊กจะต้องอุทิศตนให้ครอบครัว
และกิจการภายในบ้านหนูทำอย่างนี้หรือเปล่า ทำ

ผมเห็นเอาเงินเอาทองคุณตาคุณยายมาใช้แทบหมดแล้ว

มันอายๆนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ข้อที่สองกามสูตรบอกว่า
ภริยาที่ดีจะต้องไม่คบคนไม่ดี

หนูเลยเป็นภรรยาที่ดีไม่ได้นี่ไงมันนะคะ
ข้อที่สามก็สำคัญเขาบอกว่า
ต้องตื่นก่อน และนอนทีหลัง

ตื่นก่อนนอนที่หลัง โอ้พี่ตุ๊กนี่แน่นอน
ฉันตื่นก่อนอยู่แล้ว และนอนก็ฉันก็นอนทีหลังใช่เพราะว่า
ใช่ เพราะว่าพี่ตุ๊กนี่นอนก็หกโมงเช้าแล้ว เออย่อง
ย่องเข้าบ้านตอนผัวหลับ

ต้องรีบตื่นมาดูมันหลับอยู่หรือเปล่า จะขโมยของเออนี่

มันไม่เป็นธรรมแต่ก็น่าทำนะ
ควรจะ ทำ อันนี้ข้อ นี้มันควรทำค่ะเพราะเมื่อก่อนสมัยโบราณเนี่ย

ครับเป็น แม่บ้าน ครับครับ ผู้หญิงไม่ได้ทำงานนอกบ้านเพราะฉะนั้นใช่
คุณตื่นมานะสามีคุณต้องดูบ้านสวยงามและเรียบร้อย

แต่ก็สลับกันได้นะเกิดผู้ชายสมัยนี้

เพราะฉะนั้นอีผัวก็ต้องตื่นก่อน แลกหน้าที่กัน

โลกมันไม่ได้เปลี่ยนมาเหมือนอย่างเดี๋ยวนี้ใช่ไหมฮะ ครับอ่า

โอ้โห ข้อนี้พี่ตุ๊กไม่น่าจะได้

ทำไมจะไม่ได้ยะ
ไปไหนมาไหนอลางชาง

เวลาชุดก๊อปซื้อให้พี่อยู่อีกสิ ไม่เคย

ข้อต่อไปภรรยาต้องเก็บความลับ

เรื่องที่เล่ามาจริงไหม เหรอ จริง ฉันไม่

พี่ตุ๊กไม่เคยเลยที่จะนินทา ข้อต่อไปนี้อาจจะขัด
หูคนไทยหญิงไทยภรรยาไทย
ก็คือว่า ภรรยาที่ดี

หรือญาติของตนโดย
ไม่ได้รับ อนุญาตจากสามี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

ใช่ไปไม่ใช่ไปเยี่ยมพ่อแม่สามีนะ

นี่แหละครับเขาทำมาสิบกว่าปีแล้วฮะ

แม่ฉันชื่ออะไรอะ ฉันยัง งงชื่อ ทำไม
เขาถึงทำอย่างนั้นฮะแอร์ ผมเข้าใจไม่ใช่

นี่มันเป็นแนวคิดของของฮินดูนะฮะ

เมื่อเมื่อสตรีไปแต่งงาน

มีความสำคัญดุจเทพเจ้า อ๋อ

เพราะฉะนั้นเมื่อตัวเองอยู่ภายใต้อานัตของสามีเนี่ย

แม้กระทั่งไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่

อาจจะไปอีกตำบลหนึ่งหรืออีกจังหวัดหนึ่งเนี่ยหรืออีก ครับ ก็

ภรรยาห้ามไปไหน

ในตำราของกามสูตรอินเดีย
ยุ่งเลยนะมันคงไม่ได้แล้วล่ะ

ฮะใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ โอ้เหนื่อยแฮะเหนื่อยเหนื่อย

มีสิห้ามภรรยาไปทะเลาะกับผู้อื่น
เอาแล้วเกิดเขามีเรื่องกันน่ะ

สงวนคำพูดต้องไม่ไปทะเลาะกับผู้อื่นเลย

ถ้าห้ามขนาดนี้ใส่กรงไว้เลยดีกว่า
หนูว่านะพี่เลาะใส่กลง

ไม่ได้เชื่อตามตำรากามสูตรนี่นะฮะ

อะไรวันนั้นโทรมาหาหนูด้วย
เครื่องเพชรที่หยิบไปเมื่อไหร่มาคืน

ที่น่าสนใจมากก็คือว่า
ภรรยาจะต้องมีเมตตา นั่นนั่นพูดภรรยามาจาก ยา
นีจะต้องมีเมตตากับภรรยาคนอื่นๆของสามี โอ้
ยอมไหมยอมไหม ทำได้ไหม ทำได้ไหม
มีเมตตา

สุดท้ายเลยถ้า ภรรยาคนที่สองมีบุตร ตุ๊กเป็นภรรยาหลวงจะต้องเลี้ยงดูเสมือนหนึ่งลูกในไส้ของตุ๊กเอง ครับ

ฝึกลูก ถูบ้าน ล้างจาน ฝึกยังไงอะ เออเออเออ
มือนเป็นลูกเราเอง เหมือนลูกเราเองเราเราอยากให้เด็กได้ดีเราก็ต้องฝึก ใช่ไหม อ่าอัน เนี้ยได้เลยอืมฝึกเอาไว้ นะครับ นี่ก็ เออ
นี่ก็คือ สิบเอ็ด ข้อในใน
ผมว่าจริงแล้วคุณกล้วยฮะผมแนะนำเลยนะ
ยอมให้แฟนเรานินทาไปเถอะ

ไม่เพราะว่าเพราะว่าก็ย้ำว่าให้เป็นตำราโบราณไง

เขาถามอย่างนี้เลยฮะเขาบอก ต้องเนี่ยเป็นตำราโบราณเลย ฮะ โบราณโบราณ
แต่นี่บังเอิญเอาโบราณจริงๆผมก็เอาไปที่ตำรากามาสูตร
เป็นพันๆปีอะของอินเดียนะฮะ

ผมว่าสิ่งสำคัญคือต้องดูแลซึ่งกันและกันนั่นแหละสำคัญที่สุด
เอาใครถามมาจะแจก คุณกล้วยคุณกล้วย

ขอบคุณนะคะ คุณกล้วยค่ะ คุณกล้วยได้รับนะคะ ผลิตภัณฑ์เครื่อง
เครื่องประดับเทวันดาราแกลเลอรี่ค่ะ
ครูแซมครูสมด้วย อ่า รับเซ
ถ้าที่พูดมาสิบเอ็ดข้ออ่านและอธิบายไม่ชัดเจน
คุณสร้างสมมีรายละเอียดอยู่ ในเรื่องนี้ครับ นาน อ่าเนี่ยนะ
รับไป เลยนะฮะหนึ่งวันเต็มนะครับ นาน

ภาพหนึ่งปี ขอบคุณมากคุณอาดำรงพุตานครับ ยินดีครับ

อะไรอะไร ปิดเทอมเดี๋ยวไม่เจอกันนาน
เดี๋ยว กอดกันเรียบร้อยแล้ว ครับ

จนกว่าจะพบกันใหม่กับรายการก๊อฟไม่ตุ๊ก

สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ
รายการกอล์ฟไมตุ๊กขอขอบคุณผู้ชมทุกท่าน
ที่ติดตามชมรายการกอล์ฟไมค์ตุ๊กมาโดยตลอด
คุณผู้ชมสามารถดูรายการกอล์ฟไมตุกย้อนหลังได้ที่